ถ้าใครนั่งดูทีวีตอนนี้แล้วรู้สึกทุกข์เหงาเศร้า
ความขำในโลกโซเชียลมาให้ชมกัน
ต้อนรับวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์แบบนี้
ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยในช่วง

วันนี้เรามีคลิปเตือนภัยมาฝากกัน
โดยเฉพาะภายในห้องน้ำสาธารณะ
ซึ่งถ้าหากคุณไม่ระวังแล้วล่ะก็
งานนี้เนี่ยอาจมีเจ็บตัวกันได้นะครับ
นี่มันสายชำระหรือสายดับเพลิงกันแน่ล่ะครับเนี่ย
แรงดันน้ำเนี่ยแรงสุด
เล่นเอาฝาถังขยะถึงกับหมุนติ้ว
หมิวตุ้นกันเลยทีเดียวล่ะครับ
โชคดีนะครับเนี่ยที่คุณพี่ท่านนี้เนี่ย
เขาทดลองฉีดน้ำดูก่อน
ไม่เช่นนั้นแล้วก็งานนี้มีจุกแน่นอนล่ะครับ
สายแบบนี้เนี่ยหิวกันหรือยังครับ
คุณผู้ชมถ้าหิวแล้วก็เราไปร่วมวงกินซุกี้กับคุณผู้หญิงคนนี้กันดีกว่าครับ
ดูท่าทางน่าจะอร่อยจริง
อย่ารอช้าขวาถ้วยตะเกียบไปกินพร้อมกับพี่เขาเลยครับ
ใครชอบกินซุกกี้ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ

ชอบมากถึงขนาดที่ว่าไม่ปองไม่เป่าให้หายร้อนเลยล่ะครับ
คุณพี่ครับมันจะไม่ร้อนได้ยังไง
ก็ดูควันกับน้ำซุปในหม้อซุกี้สิครับ

เฮ้ยว่าจบมื้อนี้เนี่ยคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้
คงจะปากพองยังไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวล่ะครับ
คุณผู้ชมครับเวลาเราจะออกไปข้างนอกบ้านเนี่ย
มีสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำนั่นก็คือ
การสับคัทเอาท์ลงนั่นเองล่ะครับ

ก็เพราะเป็นการช่วยประหยัดไฟในบ้านนั่นเองล่ะ
ครับเหมือนอย่างที่คุณผู้ชายท่านนี้ทำนี่แหละครับ
ก็ลงข้างดาวน่ะเนี่ย
ว้ายว้าย

น้องมาได้จังหวะซิตคอมมากเลยนะเนี่ย

เพราะไม่มีคนอยู่บ้านแง
ก็เลยอยากจะขอให้คุณพี่ท่านนี้เนี่ย
พาออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านด้วย
แต่น้องครับน้องเล่นโผล่มาดื้อแบบนี้เนี่ย
คุณพี่เขาก็ตกใจหมดสิครับ
แต่งานนี้คุณพี่กรี๊ดเสียงหลงเลยนะครับ
คราวนี้ไปดูคลิปของต่างประเทศกันสักหน่อย
โดยเฉพาะสาวคนไหนที่ชื่นชอบในการร้องเพลง
ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่
ก็ต้องร้องเพลงไปด้วยแบบเธอคนนี้
แต่การร้องเพลงนั้นอาจจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดแบบนี้ก็ได้นะครับผม
เจ็บปวดไหมล่ะครับนั่น
ตอนแรกเนี่ยก็หนีบผมไปโชว์ร้องเพลงไปด้วย
นเนอร์เรียกได้ว่ามาเต็ม
แต่สงสัยจะอินมากไปสักกันหน่อยละมั้ง
เพราะเธอดันพลาดเอามือไปจับเครื่อง
หนีบผมที่ร้อนมาเป็นไมโครโฟนแบบนี้เนี่ย
บอกเลยว่าไม่ต้องขึ้นคีย์เสียงสูง
เสียงมันก็สูงเองได้อย่างแน่นอนล่ะครับ

ดิฉันหนีบอย่างเดียวแต่คนนั้นร้องด้วย

ลุ้นไงลุ้นใครเห็นก็ไม่รู้ก็ลุ้นหมดเหมือนกันทุกคนอะ

เออไม่วางผมไม่หนีบเลยอะ ยาวทั้งคืน

นั่นไงนั่นไงเมาส์กันตรงนี้